ก็อย่างที่ทราบกันนะคะเรื่องป้าแมวป้าแมวดาวพระศุกร์เนี่ยค่ะ
พอทราบว่าเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ
พี่อ้ำเนี่ยโทรไปเลยนะคะแล้วก็ติดต่อผ่านทางพี่บุ๋มประนัดดา
มอบเงินให้นะคะก็ไม่อยากบอกจำนวน
รวมไปถึงคุณหญิงอภิษยานะคะซึ่งก็เป็นแฟนของคุณตลกนะคะ
ก็เมื่อวานก็ป่วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เคยครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนของคุณอ้ำเนี่ยค่ะ
ก็ให้เงินไปด้วยคนใส่แว่นผมสั้นนั่น

ก็เอาเงินให้ด้วยนะคะถือว่าเป็นนางฟ้าตัวจริงนะคะ

ว่ามันไม่ใช่แฟนแต่ถามไปถามมา
ก็อยากจะแบบยัดเยี่ยนความเป็นแฟนให้เนี่ย
เพราะว่าก็น่ารักอยู่นะกับคุณพกน่ะนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ

จริงก็พยายามค่ะแต่มันก็มีหลายอย่างที่เราไม่เหมือนกันเลย
อย่างที่เคยบอกว่า เราไม่เคยชอบอะไรเหมือนกันเลยอะ
ช่วยคิดให้หน่อยได้ไหมคะ เบาๆ

ใครสละโสดก่อนจะเสียตังค์เออ

เป็นเรื่องปกติค่ะของอ้ำอ้ำชินแล้ว
ทุกคนไปก่อนเลยเพราะว่าอ้ำอ้ำอยู่ได้ อืมก็เหลือเมย์พิชญ์นาฏอยู่นะเออนะคะ แต่ว่าก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ เพราะว่าคุณอ้ำคุณพกก็น่ารักกัน กุ๊กกิ๊กกันซะ ใช่ค่ะ แหมถึงว่าวันนี้พี่แจ็คอืมเหมือนพี่อ้ำเลยอะเพราะมีข่าวพี่อ้ำนี่เอง